คือสถานการณ์ฝนเนี่ยถาโถมถล่มจมบาดานหลายพื้นที่
งานงอกแล้วอย่างนครศรีฮะนครศรีธรรมราช

คือเจอน้ำป่าไหลหลากท่วมไปเนี่ย
บางพิกัดเนี่ยท่วมถึงชั้นสองฮะ
นี่หน้าโรงเรียนสองแพรกนะครับหน้าโรงเรียนสองแพรกตอนนี้
บ้านพระครูเมื่อเช้าจะเห็นกันตอนนี้ก็เปิดเป็นชั้นสองแล้วนะครับ
มาที่สองแพร่นะครับนี่น้ำน้ำถึงอกผมนะครับ
น้ำอยู่ที่อกผมนะครับอยู่ที่อกผมแล้วครับตอนนี้น้ำนะครับ
อยู่ที่อก นี่น้ำสูงมากนะครับ
ตามถ่ายทอดจนกว่าเบ็ดจะหมดนะครับตรงนี้

นะครับ บ้านพระครูก็น้ำท่วมสูงมากนะครับ

พี่คนนี้พี่เป็นกู้ภัยตอนแรกเนี่ยนะ
เดินไปสักพักเดียวมันขึ้นมาจะถึงหัวนมพี่แกแล้วอะ
นี่คือสถานการณ์น้ำฮะอาสากู้ภัยมูลนิธิระนองสงเคราะห์
เหตุการณ์นี้ที่พี่แกถ่ายอยู่ทอดสดอยู่นะไลฟ์ก็คือ
โรงเรียนบ้านสองแพร่อยู่หมู่เจ็ดตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรี
กระบุรีจังหวัดระนอง
ที่นครศรีเนี่ยก็หนักหนาสาหัสนะครับ

บางจุดบางจุดเนี่ยระหว่างที่การทำการถ่ายทอด
หนึ่งบอกพี่ผมอยู่ในบ้านไม่ได้เดินออกมาหน้าบ้านฮะเดินออกมาหน้าบ้าน
พยายามที่จะขนข้าวขนของหนีน้ำ
ปรากฏว่าเจอขยะกองใหญ่ยังไม่พอ
เครื่องซักผ้าของใครของพี่เขาเองฮะ
ลอยสวนกระแสน้ำมาเลยนะฮะเอาเฟสเสียงขึ้นนิดเดียว
ต้องปล่อยไปอย่าคว้าเดี๋ยวเราตกน้ำด้วย

เครื่องซักผ้าอันนี้ที่พังแล้วเหรอ
พังบ้าเลยซักอยู่ดีน้ำป่าไหลหลากมา
พยายามจะถอดปลั๊กถอดอะไรเนี่ยเพื่อจะเอาไปไว้ที่สูงฮะ

แต่เอาไม่ทันเอาอุปกรณ์เนี่ยขึ้นที่สูงไม่ทันไปหมดเลยนะฮะ
จากที่ระนองขยับไปนครศรีธรรมราช
วินาทีที่ระทึกขวัญเหลือเกินฮะ
ระหว่างนี้เนี่ยคอสะพานเจอน้ำซ้อด้านล่าง
และสักพักเดียวมันพังถล่มต่อหน้าต่อตาอาชมตอนนี้ฮะ พัง พังสะพานน่ะข้างล่างคือน้ำให้วิ่งผ่าน
ได้ คือดินมันอุ้มน้ำมันไม่ไหวอะค่ะ แต่ตรงนี้มันคือดินดินที่เอาไว้ทำทำคอสะพานขึ้นไปครับ
ปรากฏว่าระหว่างที่สะพานเนี่ยน้ำไหลผ่าน
มันก็ซ้อดินที่ใต้คอสะพานด้วยเอาไม่อยู่
พังต่อหน้าต่อตาเลยลึกไม่ต้องพูดถึงฮะ
กว้างเนี่ยสี่เมตรได้ ความกว้างความยาวเนี่ยสี่เมตรได้นะครับโอ้โ ฮ
กับว่าเหตุการณ์นี้ไม่สามารถจะเดินทางไปข้ามอำเภอ
ข้ามตำบลได้แล้วคืออำเภอในพื้นที่ของชะอวดนะฮะ
ตำบลชะอวดอำเภอในพื้นที่ของชะอวดเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้แม่น้ำท่าจีนแต่เป็นแม่น้ำท่าจีนที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ขยับต่อไปชุมพรชุมพรนี่หนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน
ใครจะลงใต้ประตูสู่ภาคใต้คือชุมพร
คิดใหม่เลย หนักหนานี่กี่โมงแล้ว
ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือช่วงหัวค่ำเย็นจะเข้าหัวค่ำ
นี่คือขาล่องใต้ใช่ไหมคะ ล่องใต้ฮะขา
ร่องใต้กับขาขึ้นขาขึ้นกรุงเทพมหานคร

ถ้าหากจะลงพื้นที่ภาคใต้หรือจะขึ้นจากใต้มากรุงเทพมหานคร
สายเอเชีย สี่สิบเอ็ด สวี เหตุการณ์นี้ยาวประมาณ สอง กิโลเมตร
ดังนั้นรถคันเล็กรถเล็กเนี่ยใจหวั่นไหว
หากวิ่งไปตายคาที่ทำไง

เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการโบกว่าอย่าเพิ่งรีบไปเลย
ตั้งแต่เมื่อคืนฮะอย่าเพิ่งรีบไปรอเช้าก่อนดีไหม
เพราะว่านี่คือน้ำป่าหากน้ำป่ามาเร็วไปเร็วเนี่ย
เหตุการณ์อาจจะสงบในช่วงเช้ามืดเช้าวันนี้
เช้าวันนี้มีรายงานมานะคะว่ายังท่วมอยู่
แล้วตำรวจแนะเลี่ยงเส้นทางทั้งขาล่องใต้และขึ้นกรุงเทพด้วย

ขณะเดียวกันเนี่ยทางข่าวแจ้งข่าวสวีก็คือที่จังหวัดชุมพร

แปลว่ามันคือท่วมถึงชั้นสองแล้ว
นี่คือแจ้งข่าวชาวสวีล่าสุดมิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ในพื้นที่ของห้วยใหญ่ห้วยใหญ่คือซอยอินทนิน
หมู่สิบเอ็ดตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีจังหวัดชุมพร

ติดตรงนี้นี่นะฮะออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้

ข้าวปลาอาหารไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนนี้
จนกระทั่งเช้าวันนี้เข้าใจว่าจะมีเจ้าหน้าที่บางส่วน

ที่จังหวัดชุมพรโดนหนักสี่อำเภอ

หลังสวนสวีพะโต๊ะแล้วก็ทุ่งตะโก

ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา

เมื่อคืนนี้ฉบับฉบับสองฉบับสาม

แต่จริงก็คือจังหวัดประจวบคิริขันภาคกลางตอนล่างด้วย
แล้วก็อีกสิบสี่จังหวัดภาคใต้ก็คือไล่จากชุมพร

เพราะตอนนี้หย่อมความกดอากาศในพื้นที่เนี่ย
สร้างกำลังฝนค่อนข้างรุนแรง
แต่จะมาเนี่ยฝั่งของอันดามัน
อ่าวไทยจะไม่เจอแต่มันพัดจากอันดามันมันข้าม จังหวัดมา

ก็เตรียมรับมือได้เช่นเดียวกันนะครับ
ระวังน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันในระยะนี้ด้วย
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของพยากรอากาศครับ
ฝนจะตกหนักไปจนถึงวันที่สิบสี่จนถึงพรุ่งนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสามถึงวันพรุ่งนี้
เป็นอย่างน้อย ใช่เพราะฉะนั้นพี่น้องใต้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ